ข่าวของเรานะฮะไปจับตามองการเคลื่อนไหวนะครับ
การเดินทางไปอุทยานราชพักษ์อยู่ที่สถานีรถไฟบางกอกน้อย
ซึ่งจานิวเขาเป็นแกนนำในการนัดหมายในเวลาเจ็ดโมงเช้านี่เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีแล้ว
บรรยากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณภัยศาลเสาเกลียวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสถานการณ์ทางโทรศัพท์ให้ทราบสวัสดีครับ

ครับจนจนถึงขณะนี้นะครับ
ก็ยังไม่เดินทางมาที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ
แต่มีมวลชนบางส่วนก็เดินทางมารอแกนนำนะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟอย่างเข้มงวดนะครับ
โดยมีการตรวจกระเป๋าสแกนหาวัตถุต้องสงสัย

ป้องกันไม่ให้มีการมือที่สามเข้ามาก่อเหตุนะครับ
ซึ่ง ล่าสุดทางมวลชนก็ยืนยันว่าทางแกนนำก็จะเดินทาง มา
เพื่อจะเดินทางไปอุทยานราชพักษ์นะครับ ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับนายสรวิทย์ก็ ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่ายืนยันจะเดินทางไปอุทยานราชภักษ์นะครับ
เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลการ ข้อกล่าวหาว่ามีการทุจริตนะครับ
โดยช่วงประมาณสัก สิบหกนาฬิกาก็จะมีการอ่านแถลงการนะครับ
พร้อมส่องไฟฉายหากลโกงที่จะเป็นปัญหา
ครับแล้วจากนั้นก็จะเดินทางกลับนะครับ
ครับล่าสุดนางผู้ว่าการรถไฟครับ
ได้เดินทางมาดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณพื้นที่นะครับ
พร้อมยืนยันนะครับจะดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
ซึ่งหากมีเหตุการณ์มีปัญหาอะไรก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุทันทีนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็มีประชาชนเดินทางไป สัญจรด้วยรถไฟอย่างปกตินะครับ
โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารนะครับขณะนี้ยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยหน่วยไหนเข้ามาในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ในบริเวณสถานีรถไฟธนบุรีหรือสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ ครับ
ครับ ล่าสุดก็มีทางแกนนำพลเมืองโต้กลับนะครับก็ได้เดินทางมาเพื่อรอ ทางนายรังสิมันต์โรมนะครับ
เพื่อจะเดินทางไป อุทยานราชภัฏพร้อมกันนะครับ อืมครับ
นี่ครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดของสถานีรถไฟสถานีรถไฟบางกอกน้อยครับ
ครับเท่าที่เห็นภาพก็ยังไม่มี เออยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับ เรียบร้อยดีเนาะ
ขอบคุณคุณภัยศาลด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนที่หลายคนรอกันอยู่

จานิวนะฮะก็ยังไม่มาอย่างที่ตามรายงานของผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ
แต่ว่าเรื่องของการวางกำลังเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เป็นที่ผิดสังเกตใด
ว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารวางกำลังไว้อย่างไรนะฮะ
แต่จานิวบอกนะครับว่าเชื่อเลยว่าต้องโดนจับแน่ที่นั่น
ใช่แต่ถ้ายังไม่เห็นตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีซ้อนแผนหรือเปล่า

ก็เดี๋ยวผู้สื่อข่าวคุณภัยศาลยังคงติดตามอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ้ามีอะไรก็จะรายงานเข้ามาให้ทราบนะคะ